จากคำสั่งที่ต้องห้ามนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวนะคะ
เพราะว่าอาจจะไปละเมิดสิทธิมนุษยชน
องค์กรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงก็คือองค์กรตำรวจนั่นเอง
เพราะว่าต้องมีการปรับเปลี่ยนต่อไปจะนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าวอย่างไรนะคะ
เราไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ภาพที่ตำรวจแต่ละกองบัญชาการควบคุมตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุอาชญากรรม
ไม่ว่าจะเป็นลัก วิ่ง ชิง ปล้น ค้ายาเสพติด ฉ้อโกง หรือก่อเหตุฆาตกรรม
มานั่งแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนเพื่อบันทึกภาพและนำไปเผยแพร่

กระทั่งล่าสุดกระทรวงยุติธรรมได้ทำหนังสือด่วนที่สุดถึงนายกรัฐมนตรี
ให้สั่งการเกี่ยวกับการนำตัวผู้ต้องหามาแถลงข่าว
เพราะอาจเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชน
และจากประเด็นนี้กลายเป็นข้อถกเถียงกันขึ้นมาในสังคมว่า
ท่านนำผู้ต้องหามาแถลงข่าวจะส่งผลกระทบต่อสิทธิมนุษยชนของผู้ต้องหาจริงหรือไม่
ซึ่งก่อนหน้านี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็เคยมีคำสั่งเกี่ยวกับข้อปฏิบัติในการให้ข่าว
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่พลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โดยห้ามนำผู้ต้องหาผู้เสียหายหรือพยานมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
เว้นกรณีนั้นจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน โดยต้องขออนุญาตผู้บัญชาการ
แต่สิ่งที่ยกเว้นไม่ได้คือการชี้ตัวผู้ต้องหาในลักษณะที่เป็นการเผชิญหน้าต่อสื่อมวลชนทุกแขนง
ขณะที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในขณะนั้น ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม
เกี่ยวกับข้อปฏิบัติในการให้ข่าว โดยมีข้อห้ามให้สื่อถ่ายภาพ สัมภาษณ์
หรือให้ข่าวของผู้ต้องหาระหว่างการคุมตัวของตำรวจทั้งภายในและภายนอกสถานี
รวมถึงห้ามบันทึกภาพเหยื่ออาชญากรรมในลักษณะอุจจาระหรือทารุณโหดร้าย
เว้นแต่พนักงานสอบสวนดำเนินการเพื่อประโยชน์แห่งคดีหรือได้รับความยินยอมจากผู้ต้องหาเหยื่อและผู้เสียหายเท่านั้น
ซึ่งคำสั่งทั้งสองฉบับถือเป็นแนวทางสำหรับตำรวจในการปฏิบัติงานที่ได้รับคำสั่งโดยตรงจากผู้บัญชาการ
โดยแนวทางปฏิบัตินี้ก็ถูกนำมาใช้จริง ในกรณีการจับกุมนายสมศักดิ์สิริยาคม อดีตเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวัง
ซึ่งเป็นหนึ่งในเครือข่ายของนางกมลทัศน์ธนทรโคสิจิระ หรือนางกิมเองแซ่เตียว ผู้ต้องหาคดีหมิ่นสถาบันเบื้องสูง
ที่หลังถูกควบคุมตัวมาแต่ไม่ยินยอมแถลงข่าวกับสื่อมวลชน และคดีเหตุระเบิดราชประสงค์ที่เป็นคดีเกี่ยวเนื่องกับความมั่นคงเป็นต้น
การปรับเปลี่ยนรูปแบบการแถลงข่าวดังกล่าวก็เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิมนุษยชนให้กับผู้ต้องหาด้วยการจัดทำเอกสารแสดงความยินยอมหรือสมัครใจในการแถลงข่าวให้ผู้ต้องหาลงนามทุกครั้ง
แต่หากผู้ต้องหาไม่ยินดีจะร่วมแถลงข่าวก็สามารถปฏิเสธที่จะไม่แถลงข่าวโดยตำรวจก็ไม่สามารถบังคับได้เช่นกัน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน